ว่าอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีในครั้งนี้
ซึ่งก็เกิดขึ้นในหลายจุดในกรุงจักรต้าของอินโดนีเซียค่ะ
จะออกมาบอกว่ายังไม่แน่ชัด

เราจะมาวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้
การรวมทั้งเป้าหมายในการโจมตีไปติดตามจากรายงานค่ะ

ซึ่งเป็นย่านที่เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญ
และร้านค้าชื่อดังซึ่งเป็นของชาติตะวันตก
ซึ่งมีร้านพิซซ่าฮัทอยู่ตรงข้าม
ขณะที่สำนักงานองค์การสหประชาชาติก็ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน

ก็ยังเป็นสำนักงานที่ทำการของรัฐบาล
เป็นอีกจุดที่มีการก่อเหตุโจมตี
ก็เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกและเก่าแก่ที่สุดในกรุงจาการ์ตา
และร้านอาหารสาขาของชาติตะวันตกอีกหลายร้าน
ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซีย

น่าจะเป็นการพุ่งเป้าโจมตีที่ชาวต่างชาติ
รวมทั้งองค์กรของภาครัฐ
ขณะที่นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงชั้นนำของอินโดนีเซียระบุว่า
โจมตีวันนี้น่าจะเป็นฝีมือของมือสมัครเล่น
ไม่ใช่ขบวนการก่อการร้ายระดับชาติ

ในการเตรียมพร้อมปฏิบัติการแบบโลนวูฟ
หรือการก่อเหตุโจมตีเพียงลำพัง
เพื่อที่จะสามารถเลี่ยงมาตรการรักษาความปลอดภัยแบบเข้มงวดได้
ก็มีความเป็นไปได้ว่าการก่อเหตุในวันนี้
อาจจะเป็นการก่อเหตุโดยมือสมัครเล่น
เหตุการณ์โจมตีหลายจุดในจากาต้าครั้งนี้
มีความคล้ายคลึงกับเหตุโจมตีหลายจุดในเวลาเดียวกัน
กรุงปารีสของฝรั่งเศสเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ซึ่งแม้ก่อนหน้านี้หน่วยข่าวกรองของอินโดนีเซีย
เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีครั้งนี้จริง
โดยเหตุโจมตีครั้งนี้นับเป็นเหตุโจมตีครั้งรุนแรงที่สุดในกรุงจาการ์ตา

ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน
รวมทั้งเหตุระเบิดที่บาหลีเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สองร้อยสอง คน ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมากองกำลังความมั่นคงอินโดนี
เซียก็เพิ่มความเข้มงวด และให้ความสำคัญกับการปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายเรื่อยมา

หน่วยงานต่อต้านการก่อการร้ายในอินโดนีเซียเปิดเผยข้อมูลว่า
มีกลุ่มก่อการร้ายในอินโดนีเซียมากถึง สิบหก กลุ่ม
หนึ่งในนั้นคือกลุ่มมูจาฮีดีนอินโดนีเซียตะวันออก
ซึ่งประกาศตัวสวามิพักษ์ต่อกลุ่มไอซิส
ซึ่งแม้กลุ่มก่อการร้ายกลุ่มนี้จะมีจำนวนสมาชิกไม่มาก
แต่ก็มีความเคลื่อนไหวโจมตีตำรวจมาแล้วหลายครั้ง

ตำรวจยังสามารถจับกุมชาย เก้า คนที่เตรียมก่อเหตุโจมตีครั้งใหญ่เอาไว้ได้ โดยผู้ต้องหาสารภาพว่าต้องการก่อเหตุเพื่อแสดงศักยภาพและดึงความสนใจจากนานาชาติ ขณะที่เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกคาลิดอาบูบากาผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซีย
ยืนยันว่ายังไม่มีฐานฝึกกลุ่มไอซิสในประเทศ
และตำรวจได้เฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้ว
หลังจากที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่า
ตำรวจพยายามขัดขวางการตั้งศูนย์ฝึกภายในมาเลเซีย
โดยผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียยอมรับว่า
พบข้อมูลว่ามีเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมกับกลุ่มไอซิสมากขึ้นจริง
รวมทั้งพบว่ามีกลุ่มสนับสนุนการเคลื่อนไหวของไอซิส

ซึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการตั้งศูนย์ฝึกกลุ่มไอซิสที่นั่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้จึงเป็นการสะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่า
ภัยคุกคามจากกลุ่มไอซิสไม่ใช่ภัยที่ไกลตัวอีกต่อไป
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน